คุณผู้ชมครับข่าวดีก็มีให้ดูที่ไทยรัฐทีวีนะครับ
คนงานรับเหมาก่อสร้างจะไปเติมเงินมือถือที่ตู้เอทีเอ็ม
ยังไม่ทันได้เติมเปิดไปช่องฝากเงินที่มันฝากเงินได้
เจอเงินเกือบแสน เจอเงินเกือบแสน หอบไปให้ตำรวจตามหาเจ้าของครับ โอ้โห ค่ะ
ยอดจริงผมอ่านชื่อพี่ดังนายสุนัยสังเกตอายุสี่สิบหกปี
ท่านเป็นคนงานรับเหมาก่อสร้างนะครับนำเงินสด เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
คือเขาเจอในตู้เอทีเอ็มแบบที่มันฝากเงินได้นะคุณผู้ชม
เอาไปให้ตำรวจสอนอสายไหมหาเจ้าของหน่อยแล้วไปเจอได้ยังไงพี่สุนัย
พี่สุนัยเล่าบอกว่าหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้แวะเติม
เงินมือถือที่ตู้เอทีเอ็มหน้าร้านสะดวกซื้อซอยสายไหมสาม
ลงจากจักรยานยนต์ได้ปั๊บผู้ชายรูปร่างใหญ่เลยนะ
แล้วคุยมือถือตลอดเวลาท่าทางจะยุ่งนะครับ
นั้นออกก่อนแล้วเติมเงินมือถือตามตั้งใจก่อนสองร้อยบาท
เติมเสร็จปั๊บ เติมเสร็จปั๊บยืนรอเจ้าของเงินอยู่
นาทีหวังว่าเดี๋ยวเขาคงคิดได้แล้วจะ
จะกลับมาดูกลับมาเอาไม่มาครับ
พี่สุนัยหอบเงินไปสอนอสายไหมฮะไปตามหาเจ้าของ
แล้วคุณผู้ชมฮะต้องไปนั่งรอคิวอยู่ที่สอนอสายไหม
เป็นชั่วโมงเพราะว่าโอ้โหคนมาใช้บริการตำรวจเยอะเหลือเกินครับ

เขายืนคุยอยู่นานกันแหละ
ยืนคุยโทรศัพท์แล้วก็อยู่หน้าตู้ ผมก็ยืนรออยู่
แล้วจังหวะที่ว่าเขาน่าจะรีบ เขาก็เดินออกมา

ก็ไปกดรายการของผมนะ
พอกดปุ๊บ เพื่อทำรายการตู้ฝามันก็เปิด
เปิดให้นี่มีธนบัตรอยู่เป็นปึกหนึ่ง
ผมนับที่แรกมันได้เก้าหมื่นสามนะ
แต่พอมานับบนรถอีกมันเหลือเก้าหมื่นสอง
แล้วก็มาที่สอนอเนี่ยเหลือเก้าหมื่น

ประมาณนี้ไม่รู้แบงค์มันติดกันหรือว่ายังไงแหละ

ถ้าเจ้าของเขาได้ดูข่าวนะ
ให้เขามาติดต่อรับที่สอนอ
พี่สุนัยครับความตั้งใจของพี่สำเร็จแล้วฮะพนักงานสอบสวนสนสายไหมติดต่อเจ้าของ นะฮะธนาคารเจ้าของตู้ เอ ที เอ็ม แล้ว จะตามเจ้าของมารับเงินคืนไป พี่เขาบอกว่า โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ เงินใคร
เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำเงินมันไม่ใช่ของเขา
แล้วไม่ได้คิดจะได้รางวัลตอบแทนอะไรด้วย
อ่านชื่ออีกครั้งครับสุนัยสังเกตฮะ
ขอชื่นชมนะคะ ขอ แสดงความ ชื่นชมค่ะโอ้ สุดยอดจริงพี่